รถกระบะมาถึงค่ะแล้วปรากฏว่า

แล้วคุณดูสิลามไปถึงเสาไฟ

บ้านสี่หลังที่อยู่ติดกันโดนไหม้หมดเลย

คือรถกระบะคันนี้ดันมาจอด
แล้วไฟลุกตรงนี้ เอ้าแล้วคนขับกระบะอะ

คือโดนเผาอยู่ในรถหรือเปล่า
ดูข่าวนี้กันค่ะไฟลุกไหม้ท่วม

นี่อยู่ริมถนนมาตุลีอยู่ข้างโรงเรียนแสงสวรรค์

แล้วเด็กเรียนอยู่ช่วงเวลากำลังเลิกเรียนพอดีเลยค่ะ
สี่โมงอะ ไฟมันลุกเยอะมากนะคุณ
ใช่แต่นี่มันไม่ได้ลามไปถึงโรงเรียนนะคะ
แต่มันลามไปติดบ้านเรือนของชาวบ้าน
กระบะคันนี้ทำไมไฟมันถึงลุกไหม้จากท้ายกระบะได้ล่ะ
น้ำมันเก่าที่ไปรับซื้อมาไง

ถึงจะสามารถฉีดน้ำดับไฟได้ความเสียหายเนี่ยตัวกระบะแน่นอนแหละ
เสาไฟสายไฟบ้านไม้ที่อยู่ริมถนนก็โดนไหม้ไปอีกนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ตอนที่ไฟลุกไหม้เนี่ยนะ
คนที่เขาอยู่ตรงข้ามทำงานอยู่โรงกลึงฝั่งตรงข้ามค่ะ
ก็คือคุณพี่นิรุธเห็นแล้วแหละได้ยินเสียงก่อน
รถบีบแตรมาเหมือนกับจะส่งสัญญาณว่าแบบไฟไหม้ไฟไหม้
ตัวพี่นิรุธเนี่ยเขาเห็นนะว่ากระบะไฟลุกท่วม
แล้วถามพี่พี่เห็นคนขับเปล่าอ๋อคนขับรีบวิ่งลงมาจากรถกระบะ
แล้วหลังจากนั้นไฟมันก็ลามเลยลองฟังพี่นิรุธเขาเล่าหน่อยค่ะ
นี่ไงเห็นไหมไฟมันลุกขึ้นที่สายไฟแล้วก็ลามเข้ามาในตึกแถวเขา
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแหมพี่นิรุธเขาเห็น
แล้วนะทำยังไงดีทำยังไงดีเท่าที่พอช่วยได้เขาไปหยิบ
ถังดับเพลิงถังดับเพลิงในโรงกลึง
ใช่แต่ตอนนั้นพี่เขาบอกว่าก็อย่างน้อยอะ
ได้ฉีดไปก่อนก็ยังดีกว่านะคะ
แต่ท้ายที่สุดก็ชั่วโมงกว่าถึงจะดับไฟได้
แต่ทีนี้คนขับรถกระบะล่ะที่ลงมาจากรถ

เนี่ยเดี๋ยวตำรวจสพเมืองนครสวรรค์กำลังตามหาตัว

มันเกิดประกายไฟได้ยังไง
แต่ว่าสิ่งที่บรรทุกมาเนี่ยโอ้โหเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะ

ไม่น่าจะต่ำกว่าสามล้านนะ
รถเอ่ยเสาไฟสายไฟบ้านอีก